เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
นี่

หลายคนได้ฟังเพลงนี้แล้วอดใจไม่อยู่

คุณผู้ชมเรื่องราวของหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว
ที่เขาบอกว่าชื่นชอบในวิถีชีวิตของคนไทย
มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
นี่ไปดูกันที่กิจกรรมแรกที่พามาให้ดู
โอ้ยบอกเลยนะ I love เมืองไทย I like ที่นี่
ทำไมอะ มานั่งกันตรงนี้ไม่ได้มานั่งอาบแดดนะ
แต่เขามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเป็นคู่
เพราะว่าการแข่งขันนี้ต้องแข่งกันแบบเป็นคู่

สแนชสครัช

ขอภาษาไทยได้ไหมงงมากเลยเนี่ย

ก็จับปลาช่อนนั่นแหละ
ก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษไงคุย กับฝรั่งให้เข้าใจ อ๋อ

ภายในเวลา สิบห้า มินิตให้ไปจับช่อนฟิชอะไรนะ

Minute ก็คือ สิบห้า นาที
ไปจับช่อนฟิตก็คือไปจับปลาช่อน
ให้ได้มากที่สุดคู่ไหนชนะ

ไปดูภาพบรรยากาศของการแข่งขันกันหน่อยครับ
เขาให้มาจับปลาไม่ได้มาแหมหอมแก้มภรรยาโชว์
แต่เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นภาพความสนุกสนานนะ
แล้วจับมาได้เนี่ย คู่ไหน เป็นคู่ชนะเลิศอ๋อ อันนี้ สอง ตัวนะครับ ตัวผู้

เป็นคู่ของมิสเตอร์ริชาร์ดและ มิสซิสโซไม
ได้ไปกี่ตัวคะเนี่ย

โอ้ จับปลาเก่งมาก เก่งอะ

ช่อนไม่ได้จับง่ายนะเพราะว่ามันชอบหลบซ่อนปลาซ่อน

ฝีมือไม่ธรรมดาจริงเลยนะคะแต่ละคนนะคะ
เดินทางกันต่อค่ะไปที่ค่ายมวยแห่งนี้
ค่ายมวยนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าเจ้าของค่ายคือคุณมะลิวัชรยาชาวเยอรมนี

มะลิมีชื่อไทยด้วยนะคะคุณมะลิเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยหลงรัก
แล้วก็ชื่นชอบในศิลปะแม่ไม้มวยไทยอีแออีแออีแอแบบนี้นะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณมะลิบอกว่าเขาอยากจะทำอะไรให้เด็กที่นี่นะ
ก็เลยมีการเปิดค่ายมวยเพื่อที่จะสอนมวยไทยให้กับเด็ก
และที่สำคัญที่สอนเด็กเหล่านี้ เรียนฟรีนะคะ
โอ้โหไม่เสียกระตังค์นะคะ
เด็กได้เรียนเด็กในชุมชนได้เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ฝรั่งสาวชาวเยอรมนีเพราะอะไรรู้ไหม
เธอบอกว่าเธออยากจะให้เด็กในชุมชนหันมารักในการออกกำลังกาย
และห่างไกลจากยาเสพติด ดีมาก
ฟังเรื่องราวของเธอแล้วเนี่ยต้องขอปรบมือให้เลยนะคะ
อยากดูแลเด็กไทยอยากดูแลชุมชนแล้วก็อยากอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้
ปรบมือ ปรบมือให้เลยรัวๆจ้า
แต่ว่าฝรั่งหัวใจไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้จะพาไปดูกันต่อนะคะ
กับหนุ่มคนนี้ที่เขามีความสามารถด้านการดีด

เด้อนางเด้อ เออเออเออเออ

ไม่รู้เลยว่าเป็นฝรั่งเล่นน่ะ
เล่นได้พริ้วไพร้อมากเลยนะคะ
กับบทเพลงพินฟ้าฮองบึ้ม
ของพี่จินตลาภูลลาบนี่เองนะคะ

หัวใจไทยคนนี้ชื่อว่าคุณช้าง

ส่วนผลงานที่มีคนชื่นชอบชื่นชมมากก็ต้องคลิป
คุณช้างเล่นพินอีสานโชว์นี่แหละ
ยอดคนดูโอ้ยหลายหมื่นเป็นแสน
เมืองนี้สุดยอดจริงเลยนะคะ

คนที่มีหัวใจรักความเป็นไทยแบบนี้ทุกคนเลย